บุคลุณหลาย

จั๊กจ้า

เอกเอกเอก
สวัสดีครับ ข้าว ใส่ไข่ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ ไข่

เอาล่ะ วันนี้เราทำถูก เพราะ

ไม่ถ้ากระชาพามาเขาจะไม่พูดเอกเอกไง

และกัน เอ้าพบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
วันนี้นะคะมาเริ่มข่าวเรื่องนี่เลยค่ะหน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะ ค่ะ

พี่หนุ่มกินเจมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ

ไม่รู้มันรู้สึกว่าเออลองกินสักทีดู

ที่ทำบาปนะรู้มาตั้งแต่ สามสี่ ปีแรกที่ทำแล้ว

แต่ทีนี้คือรู้สึกว่าเอออยากอยากลองกินดูไม่เคยกินเลยไง
แล้วกินไปสองวันแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ?
คือที่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำบุญหรืออะไรนะที่กิน
แค่อยากจะแบบลองเอาชนะตัวเองดูบ้าง

ได้ไหมอยากจะล้างลำไส้อยากอะไรอย่างนี้
วันแรกกินกระเทียมเลยครับมื้อแรกเลย

แล้วไม่รู้ได้ไงว่า ซื้อมากิน ไม่เป็นไรถ้าไม่รู้ ไม่ก็

ตกใจเรามีกระเทียมโทรหาอาจารย์ช้างเลย

ใช่ถ้าพี่ยังไม่รู้ไม่เป็นไร
เขาบอกไม่ต้องไปถือมากเพราะว่าเราไม่รู้กินได้อะไรอย่างนี้

ต้องถ้าเกิดกินแบบว่าไม่กินกระเทียมคือต้องคนที่ถือศิลป์แล้วก็ต้องต้องหยุดทุกอย่างไง
แต่ถ้าคนที่แบบไม่ได้ถือศีลไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยบางทีพลาดไปก็ไม่ได้เป็นอะไร
จะละเนื้อสัตว์เป็นหลักไม่ได้ไปถือศิล
แต่ถ้ากินเจให้ครบต้องถือศิลป์ด้วย

ไม่ลักขโมยไม่มุสาไม่นอกใจเมียไม่ฆ่าสัตว์ทำได้อันนั้นอันนั้น

เออ พี่ก็กินต่อ ใช้เลยทำ

ถวายกุศลให้กับเจ้าแม่กวนอิมไป
เอาวันนี้ให้รอดซะก่อน

ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอเสนา
จังหวัดอายุทยานะฮะนี่เลยค่ะ

จ่ายของช่วยเหลือชาวบ้านที่ตำบล
บ้านกระทุ่มพร้อมกับขอให้คนไทยสู้

เรื่องก็มีอย่างนี้นะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
วันอาทิตย์เนี่ยตอนเก้าโมงครึ่งนี่

ขบวนนั้นออกเดินทางจากสำนักงานไทยรัฐ

น้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แล้วก็เดินทางไปถึงพื้นที่ประสบภัยนะคะ

ตำบลบ้านกระทุ่มที่เสนาพระนครศรียุธยา

ไป ห้าร้อยสี่สิบ หลังคาเรือน

แล้วก็พื้นที่เกษตรเสียหายจำนวนมาก

สถานการณ์ก็น่าจะคลี่คลายลงในเร็ววัน

ตรงนี้เนี่ยไม่ท่วมเพราะว่าเป็นที่ที่เขาแบบดอนสุด
เขาก็เลยที่ในวัดนะฮะเป็นจุดแจก
การนำถุงยางชีพมาช่วยเหลือประชาชน
ครั้งนี้นะคะได้รับการสนับสนุน

รักษาพระองค์ขนถุงยางชีพ
เดินทางไปแจกผู้ประสบภัย

ซึ่งก็ไปตั้งเต็นต์พยาบาลด้วย
ก็ครบเลยชาวบ้านก็มา

นายวัดวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริษัท

วันนี้เตรียมตัวค่อนข้างรวดเร็ว

ทางเราขอสัญญาว่าจะกลับมาช่วยเหลือใหม่อย่างแน่นอน
อยากฝากให้ผู้ประสบภัยทุกท่านให้สู้

คนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว

แล้วก็หน่วยงานต่างตอนนี้ก็คือไม่ได้ทิ้งประชาชน

ตรงเสนาเนี่ยก็จะท่วมประจำอยู่แล้ว
แต่จะขังมากน้อยนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์น้ำ

เข้าไปในที่ที่ไม่สามารถ

แล้วก็มีผู้ที่เข้ามารับมีทั้งผู้ป่วยคนชะลา

ทางไทยรัฐก็พุ่งเข้าไปนะชึงชึงชึงนี่

ตอนนี้การใช้ชีวิตในช่วงน้ำท่วมนี้

ไม่สามารถเดินทางไปไหนได้เลยก็ได้เข้าไปแจก

คนที่เขาบอกเขากินตลอดชาตินะเจ ใช่เขาบอกกินเจตลอดชาติ จ้ะ

เขื่อนเจ้าพญาล่าสุดเมื่อวานนี้

และในวันพุธนี้นะคะนายกประยุทธ์นั้น

ลงพื้นที่จังหวัดชายนาฏที่บริเวณเขื่อนเจ้าพระยา

แล้วก็มาบรรยายสรุปแล้วก็จะเดินเข้าไปตรวจสถานการณ์น้ำด้วยค่ะ
คุณหนุ่มคะ เชดดิ้งหน้าไม่เนียนนะคะวันนี้

พี่ไปทำอะไรมานะพี่นอนทับหน้าตัวเองเป็นริ้วหรือเปล่า

เนี่ยหน้าพี่เป็นริ้วอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยไอ้ฝั่งขวาเนี่ย

นี่เหรอ นี่ไงจริงมันเป็นนูนขึ้นมาไม่ใช่รอยไม่ใช่รอยแต่งหน้า

อย่าทักอะไรอย่างนี้คุณหนุ่มจะทำงานไม่ได้
ใช่ค่ะมัวแต่จ้องหน้าตัวเองอยู่เนี่ย

ไปหาหมออะไรอย่างนี้ ไปแอบทำโบท็อกมาหรือเปล่า เหมือนโดนข่วนจริงเหมือนโดนอะไร ไม่ได้ทำมาสิ

ก็เลยเอาอินเทอร์เน็ตมาเปิดดูปรากฏว่าไปเจอไอ้โรคนี้
อะไรนะที่เขาบอกว่าเป็นหลอดเลือดที่ขมับอักเสบ

ก็เลยไปหาหมอมาเมื่อคืนนี้
หมอก็บอกว่าเดี๋ยวต้องมาเช็คเลือดอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นหรือเปล่า

หนูว่าพี่นอนทับจริง
เหมือนล้างหน้าแล้วเล็บขวนอะไรอย่างนี้
โอเคมาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องคนดวงเฮงบ้าง

คนดวงเฮงเนี่ยฟันหวยไปหกสิบหกล้าน
นี่หมายถึงว่าสูงมากกว่าปกติที่เราเคยเห็นมา

เมื่อบ่ายวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าว
เดินทางไปพบกับร้อยตำรวจเอกดำรงพล
อายุนี่นะฮะสี่สิบสองปี
เป็นรองสารวัตร นะฮะ ยังเด็กกว่า เราเยอะ
สอบสวนอยู่ที่วิเชียนบุรีนะครับที่เพชรบูรณ์
หลังจากที่ทราบว่าทางทางร้อยตำรวจเอกดำรงพลเนี่ยนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งคู่

แล้วก็ยังมีแม่ค้าอีกคนนึงนะฮะ
ถูกสี่คู่รับไปยี่สิบสี่ล้าน

นี่นะฮะร้อยตำรวจเอกดำรงพลเปิดเผยนะครับ
เมื่อหลายเดือนก่อนได้รับสติ๊กเกอร์ติดหน้ารถ
เป็นรูปหลวงพ่อพรมวัดช่องแคร์

ปรากฏว่าเหลือไปเห็นพี่เหมียวน้องเมย์
ปุ๊บอย่างนี้เอ๊ะมีเลขอยู่นี่
ติ๊กเกอร์เหรอ หนึ่งศูนย์สองลอยเด่นออกมา

โอ้โหมีตั้งหลายเลขเขาไปเห็นเลขนั้น

ก็เลยไปหาซื้อเลขลอตเตอรี่

สดมิตรสาลีในอำเภอวิเชียนบุรีก็ไม่ได้
นายตำรวจก็เลยบอกว่าตนจึงอธิษฐานต่อ
บอกว่าหากหลวงพ่อจะให้โชค
ขอให้หาลอตเตอรี่ได้

ซึ่งเลขนี้เนี่ยชุดนี้ปกติมีห้าคู่นะฮะ
ส่วนอีกสี่คู่มีแม่ค้าขายน้ำพริกในตลาดสด

ปรากฏเห็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเป็น หนึ่ง ศูนย์

คนนั้น เข้าไปกี่คู่ แม่คะเขา สี่คู่

เนี่ยเมื่อกี้คนที่พี่พูดหรือเปล่าว่าสี่คู่

ก็คือเป็นทั้งคู่เลยอำเภอเดียวกัน

แล้วก็ยังมีอีกที่กาลสินก็มีคนถูกอีกนะฮะ

อันนั้นถูกสองคู่ได้ไปสิบสองล้าน

ญาติของนายธานีถูกหนึ่งคู่ได้ไปหกล้าน
ฉันอยากให้มีชื่อฉันอยู่บนนี้บ้างสักงวดหนึ่ง

สำหรับคนที่ถูกทั้งหมดรวมกันแล้ว

อันนี้คืออะไร หกสิบหกล้านต้องเป็นของคุณหนุ่ม

ของข่าวหน้าหนึ่งอะไรที่มีรูปศพ

โชคก้อนใหญ่ก็บอกว่านายธานี
ชาวเมืองโขงนำภาพถ่ายของภรรยา
ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งมาถ่ายรูปกับกลุ่มญาติ
หลังจากนายธานีเนี่ยบุญหล่นทัพถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
จำนวนสองคู่ได้เงินสิบสองล้านบาท
โดยซื้อลอตเตอรี่ขณะไปถอนเงินจากธนาคารมาใช้ในงานศพ
และเป็นวันเดียวกันที่ทำพิธีชาปนกิจศพภรรยาเขา

คือเป็นวันที่เขาจะไปถอนเงินจากธนาคาร
ก็คงมีเลขอะไรจากตรงนั้นนั่นแหละประมาณอย่างนั้น
ลอตเตอรี่จากวันที่ไปถอนเงินเอาไปทำงานศพให้ภรรยา
ศูนย์สองไง วันที่สอง โอ้เนอะดูสิก็นี่แหละ
คือจริงแล้วอย่างที่พี่เวียบอกเมื่อกี้ผมเจ็บใจมาก

ได้อ่านข่าวตัวเองแล้วเจ็บใจคืออะไรคะเจ็บใจทำไมคะ?

เพราะว่านอกเหนือจากในรายการเราแล้วเนี่ยนะฮะ
ทางไทยรัฐทีวีที่เป็นไอจีเนี่ย

ดูหน่อยทำไมมีอะไร

ก็มีสอง สอง สาม สาม สี่ สี่ หกอะไรสักอย่างเนี่ย

เลขสามสามแล้วผมก็ขีดทิ้งไป

เพราะคุณแองจี้เป็นคนบอกเลยว่าวันนั้น
นะฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้ แม่บอก

ต้องเลขเบิ้ลเท่านั้นงวดนี้วันเสาร์นี้

มีคนบอกว่าสำนักแองจี้แม่นมาก
แม่แอนจี้ค่ะแม่แอนจี้ค่ะเป็นสถิติ

ไม่ได้เป็นการใบ้หรือว่ามาบอกให้งมงายนะคะ

นี่จริงเหมือนแม่เก็บสถิติทุกเดือน
วันไหนที่แบบถ้าตรงกับวันเสาร์วันพระด้วยเนี่ย

หรอกเพราะมันออกยาก อืมแต่ปรากฏว่า ทีมอ่า อ๋อเข้าใจ
กลุ่มแม่บ้านบ้านแม่หนูเนี่ยให้เขานั่งแม่บ้าน

เขาก็บอกว่ามันสามสามพอดีมันคำนวณคำนวณอะไร
สามสิบสามต้องมาก็ซื้อกัน

เอ้าฮ่า
คุณยังจะซื้อคุณซื้อ พี่หนุ่มมันอยู่ในเลขกลมๆมันเอาอะไรไม่ได้หรอก

ปวดใจมาก ออกมาเนี่ยค่ะสามสาม
เมื่อกี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมสอง สอง สาม สาม หก หก สี่ สี่

จากเมื่อสองสามวันก่อนคนแบบว่าโอ้กับพี่ม้าเยอะแยะ
หลังจากพี่ม้าให้ถูกพี่ม้าสวยพี่ม้าดีพี่ม้างาม
นางฟ้าเลย นางก็มีมุมดีของนาง
คุณม้าเนี่ยอย่าไปด่านางเลยเพราะนางแก่แล้ว

คืออันนี้ผมก็เข้าใจในมุมของแกนะ
บางทีแกก็พูดถึงในมุมของคนที่อายุเยอะหกสิบแล้ว

ทีนี้ไอ้เราที่อายุแบบสักสิบแปดยี่สิบกว่าอะไรอย่างนี้

ผู้ใหญ่ก็คิดมุมนึงเด็กคิดมุมนึงก็อย่าไปด่าแกเลย

เราเดินผ่านเจดงเจดีเรายังยกมือไหว้เลย
แล้วยกพี่เจอพี่ม้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปรียบเทียบพี่ม้ากับเป็นแบบอย่างนี้เลย ไม่ก็อยากจะบอก
ก็ยังไหว้ ก็อย่าไป ไม่ใช่ที่หกสิบเนี่ยใช่ ยอมยอมเอามา
เรื่องกินเจที่พี่พูดถึงพี่ไปเยาวราชบ้างไหมคะ?
วันนี้หน้าหนึ่งไทยรัฐก็บอกอิ่มบุญบรรยากาศในถนนเยาวราชที่กรุงเทพเนี่ย
เทศกาลกินเจแต่ละปีก็จะคนเยอะ
อย่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยผู้คนที่เข้ามาหาซื้ออาหารเจ
มากราบไหว้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคุณผู้ชม
ที่วัดเล่งนายี่แล้วก็สารเจ้าแม่กวนอิม
ต้องบอกว่าคนเยอะมากนะปีนี้

นำให้ผมหน่อยว่าอาหารเจที่ไหนอร่อยที่สุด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
เขาก็จากที่ปกติไม่ได้ขายเจช่วงเทศกาลกินเจก็จะขายแล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่เขาจะแบบตั้งเป็นร้านค้าเลยพี่อันนั้นเนี่ยทั้งย่านเนี่ยก็จะมาจากหลายๆ
ที่ก็จะมีอาหารเจจากต่างนานาเนี่ย
เปิดร้านแล้วทั้งคนไทยทั้งชาวต่าง
ชาติเนี่ยเยอะมากรถเมย์ไปมาวันที่ สามสิบ ก่อนที่ จะเริ่มงานเนี่ยก็ไปแล้ว ก็แบบไปเดินกินแล้วมีความสุขมากต่างชาติก็ให้ความสนใจนะมีเกี๊ยวซ่าเจอุ้ยคนนั้น คนนั้นหน้าตาน่ารักมากเลยไปแล้วไปล้างท้องใช่ไหม เรียกว่าไปล้าง

มันคืออะไรอะ มันก็เหมือน dumpling แต่มันเป็น fry อะเออแล้วข้างในมันก็เป็นไส้แบบ เราจะตอบว่าไงอะ ถูกรางวัลที่หนึ่งรับเงินที่ไหนคะ อยู่ต่างจังหวัดทำไมต้องไป
รับที่ ที่กอง สลาก น่าจะมีต้อง พี่คะรางวัลที่หนึ่งพุ่งมาเถอะค่ะจริงๆ มาเลยกองสลากค่ะเพื่อความถูกต้อง และความแม่นยำมาเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งมากองสลากเถอะค่ะ กองสลาก ก็ ต้องไปรับ เออ เออ มาเถอะ ถูก แล้วคุณถูกเหรอเอาเมื่อกี้เขาส่งมาเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะรับ ที่ไหน

วายพี่หนุ่มไม่ใช่
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะ ถ้ารางวัลที่หนึ่งนะ

ลงบันทึกประจำวันเสร็จปั๊บก็มาที่กองสลากแล้วก็เอามายื่น
คบกันที่จิตใจไม่ใช่ว่าถูกรางวัล ต่อต่อต่อ

ก็ไปกันได้ที่เยาวราชนะคะถ้าเกิดอยู่ในย่านนั้น
เพราะว่าจะมีอาหารเยอะมากจริงเขาก็ถามกันว่า
ปีนี้เนี่ยช่วงเทศกาลอาหารเจเนี่ยราคาสูงขึ้นหรือเปล่า
อย่างพวกผักสดก็จะมีปรับราคาขึ้นบ้างกิโลกรัมละ ห้าถึงสิบ บาท
ส่วนเรื่องของอาหารอื่นที่ปรุงสำเร็จแล้ว
ราคาก็จะไม่ได้ต่างกันมากกับปีก่อนหน้านี้นะคะพอกัน
มันไม่ได้แพงกว่าอาหารปกติใช่ป่ะ ไม่นะ

เพราะว่าในช่วงเทศกาลบางทีอะไรหลายอย่างหายาก
ผักหายากขึ้นคนนิยมมากขึ้นอะไร
เพราะว่าแม่บ้านผมมาถามว่าคุณหนุ่มคะคุณหนุ่มคะ
ทำไมอาหารเจมันแพงนะคะ

ถึงห้าสิบบาทจะประมาณนี้ราคา
เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเอาแต่ผักมาทำไงหรือไง
บางทีมันมีโปรตีนเกษตรมีเต้าหู้

ก็ราคาประมาณนี้แต่พอมีไม่มีหมูหมู

เออ เขาก็มอง เออทั้งที่ไม่มีเนื้อสัตว์ เพราะเป็นเทศกาลนั่นเอง ก็เป็นช่วงเทศกาลใช่ถูกต้องอีกหนึ่งอันค่ะ
เทศกาลกินเจทุกครั้งจะต้องมีเรื่องของม้าทรงในตำนาน
ที่ที่ภูเก็ตเหรอคะเพราะว่าที่ภูเก็ตนี่ถือว่าเป็นที่ที่แบบฮิตมาก

เมื่อไหร่ที่มีเทศกาลกินเจทุกคนจะต้องพุ่งมาที่ภูเก็ต
เขามีขบวนแห่อิ้วเก้งนะคะแห่ง
แห่พระรอบเมืองภูเก็ตวันแรกเนี่ยม้าทรงก็แสดงอภินิหารทรมานร่างกายนี่
ใช้อาวุธในตำนานแทงทะลุแก้มทะลุลิ้นท่ามกลางชาวภูเก็ต นี่ไง

แล้วก็นักท่องเที่ยวมารอชมเขาบอกว่าเงินสะพัดนับร้อยล้านนะคะ
วันที่ สอง ตุลาเข้าสู่วันที่ สอง ของประเพณีถือศีลกินผักประจำปีของจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็เป็นวันแรกของการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะแห่พระรอบเมือง
หรือว่าอิ้วเก้งของสารเจ้าฮุนจงอาม ฮุนจงอ้ามจ้อสู้กงนาคานะคะ
อำเภอเมืองภูเก็ตก็แห่กันไปตามถนนต่างรอบเมืองภูเก็ตเลย
เพื่อที่จะให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ย
ทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติ ตั้งโต๊ะผลไม้น้ำชาแล้วก็จุดประทัดเป็นการรับพระ
เพื่อขอพรเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง
เขาบอกว่านี่อันนี้มีการ ม้าทรงนับสิบก็ใช้อาวุธนานาชนิด
ทะลุแก้มกระพุงแก้มลิ้น
เพื่อเป็นการทรมานร่างกายหรือว่าเป็นการรับเคราะห์ต่างๆ แทน ผู้ เข้าร่วม ประเพณีถือศีลกินผัก ผู้หญิงก็ อุ้ย ผู้หญิง เหรอเนี่ยอุ้ย
เป็นม้าทรงเยอะค่ะพี่ก็จะมีองค์บางบางองค์ที่ที่เป็นองค์ผู้หญิงนี่คือคือเข้าเข้าอยู่นี่เข้าอยู่เหมือนกันหมด
พี่ม้าทรงมีเยอะ มาก มีหลายแบบ มีองค์ องค์ ไม่แน่ใจว่าองค์นี้คือองค์ไหนอะพี่รู้ไหมว่าองค์นาจาก็มีหลายปางนะคะมีองค์ เด็กองค์ผู้ใหญ่มีองค์มีองค์เยอะมากอะ หนูไปดูมา ไม่ใช่ที่ภูเก็ตของหนูไปชลบุรี นี่อะไร อะ นี่ นาจาเหรอ อืม อืมที่นี่เหรอ ผมเคยไปผมเคยมาไปมาหลายรอบแล้วที่เนี้ยผมไปภูเก็ตเลยล่ะผมโอ้โหไปเดินอยู่ใน นั่นด้วยแล้วที่ชลบุรีเขามีเอาเอาเหล็กเหล็กแทง แทงปากไหมชลบุรี ก็มี ค่ะมี เหมือน กันค่ะ
จะมีการเชิญม้าทรงจากทางใต้ นี่อาวุธอาวุธส่วนใหญ่ที่เขาใช้ อันนี้ดาบเลยคุณคุณ
เป็นแบบของโบราณที่ยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นร้อยปีส่วนใหญ่ก็จะมีมีมีดมีดาบมีขวานมีเหล็กแหลม
เป็นต้นน่ะนะคะต้องบอกว่าเนี่ยของของที่ภูเก็ตก็จะใหญ่หน่อยแล้วก็ค่อนข้างแบบ
มีเยอะมีม้าทรงเป็นร้อยองค์พี่มากันหมดเลย
แต่แปลกพอเอาออกแล้วเขาไม่มีแผล
ไม่แต่สิ่งหนึ่งซึ่ง ผมสงสัยมาก ที่สงสัยมาก เป็นรอยนะ แต่ว่าแผลจะแห้งไป
อันนี้ต้องขอโทษนะผมไม่ได้ลบหลู่นะแต่ว่ายังไงฝากคนที่พอจะทราบ

คือถ้าเป็นนั่งปกติทั่วไปก็จะ

เพราะว่าพลังของเทพมีเยอะกว่าร่างกายมนุษย์ปกติ
เวลาลงพลังก็จะทำให้เกิดการสั่นไหว

เพลงที่ใช้เวลาตีกรองอะ มันเร้ามากแล้วเขาแล้วเขาบอกมาว่าเวลาที่นั่งตรงเก้าอี้ที่ที่ที่เป็นเก้าอี้ทรงอะค่ะมันจะมีพลังอะไรบางอย่าง
นี่ที่หนูเคยถามมานะ อืมอืมแต่ผมก็เคยไป ผมไปบ่อย ผมไปร่วมงานบ่อย ไปล่ะ
ผมไม่เคยถามผมไม่เคยถามผมก็ลืมถาม
แล้วเป็นทุกองค์ ผมกลัวถามตรงนั้นเขาเดี๋ยวเขาถอดเหล็กมาแทงผมอย่างนี้
ไม่ไม่สินี่ท่านทรมานร่างกายเพื่อรับเคราะห์แทน
เราอย่างนี้ผมนับถือมากนะม้าทรงเนี่ยเวลาผมไปเนี่ยผมก็จะไปกราบไหว้ทุกครั้ง

ก็อยากรู้เหมือนกันหนูก็เลยต้องไปยืนดูเหมือนกัน

นี่คงจะไม่ได้ ทะเลาะกันอยู่สองคนนี้
ทะเลาะกัน เริ่มมีชี้หน้ากันแล้ว

คนคนคนคนหนึ่งเนี่ยเขาขี่มอไซค์

ผ่าไฟแดงมา ไม่แต่กำลังอยากรู้ว่าอ้าวแล้วแล้ว

เจ็บหรือเปล่า ก็คือไม่เป็นหน้า

ดูช้านะ มาแล้วเอาละทะเลาะกันอยู่นะคะตอนนี้เริ่มพูดแล้วเริ่มมี

ก็เบนออกขับต่อไป

ใช่เขาก็คงแบบอะไม่ยุ่งไปไปแล้วอะ

อืม อีแต่รถคันนี้ก็มาขับทางตรง อันนี้เขาตามมาดูก็อยากเห็นนะคนที่อยากรู้แหละเอาง่ายๆแหละ ดูดูดู ถีบถีบปุ๊บเท้าถีบ ทะเลาะอะไรกันหน้าอย่างนี้ ทรงตัวดีมาก ความ ดูดิเจ็บ ดูดิ
เนี่ยนะฮะ ก็คืออย่างนี้ ตกลงเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร

คือหนุ่มถูกจักรยานยนต์ล้มได้รับบาดเจ็บ
นำหลักฐานแจ้งความสนประคุณเทียนเรียบร้อยแล้ว

ด้านคู่กรณีเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมเช่นกันนะครับ
นายนัทบุรุษอายุ ยี่สิบหก ปีพร้อมน้องสาวผู้เสียหาย
จากกรณีที่ถูกนายนัทสุพัฒน์หรือว่าเอ็ม
ถีบรถจักรยานยนต์ล้มนะฮะได้รับบาดเจ็บนะฮะ
บนถนนกรปภึกนะครับใกล้แยกกำนันแมน

ได้มีการเดินทางเข้าพบกับเจ้าพนักงานสอบสวน

พร้อมกับนำหลักฐานที่เป็นข้อความ
ที่นายนัสสุวัสดิ์โพสต์ในเฟซบุ๊ค
นะครับในลักษณะที่ไม่สำนึกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถูกต้องนะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีด้วย

นายนัทบุรุษบอกว่าวันเกิดเหตุ
ตัวเองได้ขี่จักรยานยนต์ไป

ช่องทางที่ใช้เป็นสัญญาณไฟเขียว

ปรากฏว่านายเนี่ยนะฮะนัสสุวัสดิ์เนี่ย

ไม่รู้จะเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรสักอย่างนะ

พร้อมกับจอดรถไปชกต่อยกัน

ก่อนที่ตนเองจะขี่รถออกมา
แต่ว่านายนัสสุวัสดิ์ก็ขี่ตามมาหาเรื่องอีก

จะเข้ามาเจรจาต่อกันนะครับที่สนบางขุนเทียน
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับนายนัทธบรุณก็ขี่มา
ปรากฏว่านายนสุวัสดิ์เนี่ยนะฮะกลับขี่เข้ามา
แล้วก็ถีบรถของตัวเองจนล้มลง
เลยเป็นภาพที่อยู่ในกล้องหน้าของรถ

หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะนายนัสวัสดิ์เนี่ยก็ไม่สำนึก
ไปลงโพสต์ในเฟซบุ๊คประมาณประมาณแบบพูดจา

ใจว่าได้ทำแบบนี้รู้สึกเจ๋งกูเก่ง

คือก็เลยได้มีการนำเรื่องราวเข้าไปแจ้งความเรียบร้อยนะครับ
แต่ตอนนี้นะฮะนายนัสสุวัสดิ์เนี่ยนะครับก็ได้มีการเดินทางมาพร้อมกับบิดา
เข้าพบกับพนักงานสอบสวนให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน

ใช่นะฮะนัทสุวัสดิ์เนี่ยเป็นคนถีบนะครับ

น่าจะเห็นอยากเห็นโพสต์โพสต์อะไรไม่มีใครตามมา

เราไม่ได้เอามาแต่ผมอ่านมาแล้วล่ะผมอ่านมาแล้ว
คือเดี๋ยวนี้ในนี้นี่ต่อให้ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
ก็จะมีการลิงก์แชร์กันมาได้ใช่ไหม
หน้าจอแล้วแชร์แป๊บเดียวดังเลย

เพราะว่ามันมีการแชร์ต่อต่อจากเพื่อนคนนั้นต่อคนนี้

บางคนที่แบบว่าแก่นทำร้ายคนแล้วเอามาลงอย่างนี้
เขาจะมีเพจนึงบอกว่าอยากดังจัดให้

อยากดังจัดให้แล้วจะแป๊บเดียวเลยเป็นไวรัลเลย
จริง นะ คุณเรียบร้อยแล้วไหม
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเรามีการ

สงสัยว่าเดือนนี้นักท่องเที่ยวจะลดลง
เพราะว่าช่วงเดือนกันยาในช่วงปลายเดือนลดลงไป
เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ขอโทษนะฮะเขาบอกรายการตลาดสดพระรามสี่เมื่อวานนี้น้อง รถเมย์เนี่ย แดงมาก ปากแดง มาก ปาก ปากน้อง รถเมล์แดง มากไม่ ได้ค่ะ สีเราต้องสดใสไว้ก่อนค่ะถูกต้อง ปาก แดงมาก อืม มีเยอะฮะลิปสติกสีแดงรถเมย์มีเยอะมาก ยืม ได้นะยืมได้ ทีนี้เมื่อเราเสนอข่าวไปเนี่ยนะคะคือว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปลายเดือนที่แล้วเยอะมากชอบ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะทัวร์ศูนย์เหรียญที่เราปราบ คือไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มัน เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ค่ะนี่เป็นข่าวออนไลน์นะฮะใช่ไหมคะ ค่ะ คือผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้นมาบอกว่า อ๋ อ อืมอือ ฮึ
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดตุลาคมเนี่ยนะคะที่ที่เรากำลังจะอยู่ในระหว่างนี้เลยเนี่ย
จะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย
ผ่านท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นจำนวนมาก เพิ่มขึ้นนะครับ อืม
โดยในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นจะมีสายการบินที่ประจำการที่ที่ทำการบินประจำจากสายการบินประชาชนจีนและฮ่องกงและไต้หวันนะ

แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้านำมาในประเทศไทยจากเมืองจีนเนี่ยนะ
วันละ หนึ่งหมื่น วันละนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน
เพิ่มขึ้นกับเท่าตัวไม่ได้ลดลงเลยนะคะ
เมื่อเปรียบเทียบกับผู้โดยสารจากประเทศดังกล่าวนั้นเฉลี่ย
ในเดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะ

นี่ผู้ว่าการท่าที่สุวรรณภูมิก็บอกว่า
จะจัดให้มีเจ้าหน้าที่นั้นแต่งชุดไทย
ของที่ระลึกเป็นผลไม้แห้งคนจีนชอบผลไม้แห้ง
มะละกอแห้งสับปะรดแห้งทุเรียนแห้ง
ขอให้เป็นของแห้งขายดีจริง
แล้วก็จะจัดให้นะตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดตุลาคม
นักท่องเที่ยวจีนลงมาปุ๊บจะได้กินนี่เลยหับหับหับ
ดูเรียนได้ดูเรียนได้ขนุนนะได้มะม่วง

ผู้โดยสารของเราผู้โดยสารจีนนั้นเดินทางเข้าออกประมาณ ห้าจุดเจ็ดเก้า ล้านคน
คิดเป็นร้อยละยี่สิบเอ็ดของผู้โดยสารระหว่างประเทศ

ดังนั้นเพื่อให้ผู้โดยสารจีนที่เข้ามาในประเทศไทย

จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกดังนี้นะครับ
จะเพิ่มภาษาจีนบอกป้ายป้ายบอกทิศทาง

จัดให้มีร่ามภาษาจีนไว้คอยช่วยเหลือผู้โดยสารจีน
แล้วก็จะเพิ่มภาษาจีนในอุปกรณ์ต่าง
ใน ห้องน้ำในทางเดินนู้นนี่อืม
ทั้งนี้เพื่อปรับปรุงอำนวยสิ่งสะดวกทั้งหลายนั้น
ให้กับผู้โดยสารโอ้ยบริการกันเข้าไป

ได้รับการบริการที่สะดวกอย่างนี้
ก็จะเดินทางมามากขึ้น อืม

สองศูนย์บลไง บลแปลว่าบัวลอยบางคนก็บนล่างบนไม่ใช่บัวลอย บล
กินบัวลอยกัน กินบัวลอยกันเป็นลูกกลมๆกลมๆ บัวลอยเป็นบัวลอยเราซื้อบัวลอยห้าถุงห้าห้าสิบถุง
แล้วคนที่รับออเดอร์ไปไม่รู้เอาบัวลอยมาห้าสิบ
เอ้าพูดเรื่องของการหลับบ้าง
เมื่อเช้ายังรู้สึกอยู่เลยว่าเอ๊ะเมื่อคืนเราเข้านอนเร็วแต่ทำไมวันนี้ตื่นมาแล้วยังรู้สึกง่วงนอนพี่เคยเป็น
นอนเยอะบางทีตื่นมาก็ง่วงนอนเพลียกว่าอีก
แต่พี่กินเมลาโทนิน หลับสบายเลย แล้วหลับลึกเลย
นี่หนูก็เพิ่งไอ้นี่นะเขาบอกว่าการหลับเนี่ย
บางทีหลับให้เต็มอิ่มสดชื่นไม่เกี่ยงว่าจะห้าชั่วโมง
หรือว่าจะแปดชั่วโมงคุณสามารถนอนเต็มอิ่มได้เหมือนกัน
เขาบอกว่าร่างกายทุกคนต้องการการนอนหลับพักผ่อนของตารางชีวิต
แต่จะหลับยังไงล่ะให้มันดีต่อสุขภาพของตัวเองมากที่สุด
มาแล้วจะสดชื่นมากที่สุดต้องถามนี่เลยค่ะ

ชั่วโมงการนอนกับคุณภาพการหลับต้องมาคู่กัน
ถ้าจะให้สมบูรณ์แบบเนี่ยควรจะนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
และหลับอย่างมีคุณภาพค่ะคือครบวงจรทุกระยะของการหลับ
หลับตื้นหลับลึกและหลับฝัน
เรายังเคยนึกอยู่เลยว่าเอ๊ะเวลาเรานอนอะ
ฝันแล้วมันดีไหมอะฝันแล้วมันจะแบบว่ามันทำให้เรานอนหลับได้หรือเปล่า
จริง การ ฝัน เขาบอกว่าการฝันเนี่ยยังช่วยจัดระบบความทรงจำของเรื่องทักษะต่างๆ ฝันร้ายก็ เหนื่อย นะ
เขาบอกด้วยนะคะ ดังนั้น คือ ฝันเนี่ยเหรอ ตกลงฝันเนี่ยดีใช่ไหม
คือหลับเนี่ยมีสามระยะด้วยกันนะคะมันเป็นวงจรเขาบอกว่า
อันนี้การหลับไม่ใช่มะเร็งนะ คุณขา
การหลับค่ะพี่ การหลับไม่ใช่เรื่องของมะเร็ง
บอกแพทย์หญิงนิรัชดาทรัพย์อนานแพทย์ด้านระบบประสาทวิทยาศูนย์สมองและระบบประสาทกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพเลยนะคะ
กล่าวว่าแต่ละวัยต้องการการหลับไม่เท่ากัน
ชั่วโมงการนอนของเด็กเนี่ย สิบเอ็ดถึงสิบสาม ชั่วโมงต่อวันนะคะ

วงจรการหลับเนี่ยมีสามระยะด้วยกันค่ะ
วงจรการหลับในคนปกติทั่วไปเนี่ย
มักใช้เวลาตั้งแต่ สามสิบ วินาทีถึง เจ็ด นาที

เป็นสภาพที่แม้ว่าจะไม่ได้รับการกระตุ้นเพียงเล็กน้อย
มันตื่นเลยอะสามสิบวิถึงเจ็ดนาที
แรกเนี่ยกระตุ้นแตะนิดเดียวคือมันก็จะตื่นขึ้นมาเพราะมันหลับแป๊บเดียว

จากนั้นพอเข้าสู่ระยะหลับตื้นก็เป็นระยะแรกที่มีการหลับอย่างแท้จริง
อันนี้นะคะแม้ว่ายังจะไม่มีการฝัน
ร่างกายจะเข้าสู่โหมดการพักผ่อนนะ
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเข้าสู่ระยะหลับลึกเป็นช่วงหลับสนิทที่สุด
การนอนใช้เวลา สามสิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ
ช่วงนี้ร่างกายอุณหภูมิต่างความดันโลหิตทุกอย่างจะลดลง
อัตราการเต้นของหัวใจก็จะลดลงเหลือประมาณหกสิบครั้งต่อนาที
โค้ดฮอร์โมนจะหลั่งในช่วงนี้แหละพี่ช่วงที่เราหลับลึก
อยู่ในเมลาโทนิน ถูก อีกระยะหนึ่งที่สำคัญคือช่วงหลับฝันนี่ไง
จะบอกไปร่างกายก็จะได้พักนะแต่สมองตื่นตัว
ก็คือมีการจัดระบบร่างกายจัดสมบสมอง
ถ้าฝันร้ายมันจะ ค้าง ฝันว่าหนี เออ วิ่งหนีผีผมนั่งฝันผี เป็นไงอะพี่โอ้โหวิ่งกันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเลยอะ อ๋อคือจริง ๆ มันอยู่ที่ว่า ตื่นแล้วก็หลับแล้วฝันต่อเรื่องเดิม บางทีตื่นแล้วหลับก็ยังฝันต่ออย่างเงี้ย อันนี้แปลกละ ไม่ใช่ จริง ไม่
จริงคือหนุ่มเป็นคนประเภทแบบสมมุติหนุ่มหลับไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะฝัน

มันก็เป็นการจัดระบบความจำในเรื่องทักษะต่างเนี่ย
ก็เป็นไปได้จริงนะเรื่องของความฝันคือเขาบอกว่าส่วนทั้งหมดสรุปเลยเนี่ย
สำหรับการนอนที่เหมาะสมสำหรับคนวัยทำงานนะคะ

หากนอนมากกว่านั้นมันก็ไม่ได้หลับสนิทมากกว่าเดิม

ฝันเนี่ยมักจะฝันถึงแบบจุดเนี้ยเดิม

ผมชอบฝันว่าผมไปที่วัดนี้
แล้วก็ไปเจอเชิงตะกอนที่เขาเผาศพเนี่ย
จริง จริงอันนี้โดยส่วนตัวของพี่แน่ๆ

อะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ ซ้ำขนาดนี้ แต่ฝันบ่อยมากเห็นเป็นที่เนี้ย

มันเป็นเหมือนเมนฝันว่าเป็นเหมือนเมน
แล้วก็จะไปนั่งดูก็จะมีคนแบบเผาศพอยู่ที่นี่ตลอด

ประหลาดแล้วคุณไม่เอกใจเหรอมันประหลาด

เอกใจแล้วก็จะอยู่ด้านหลังวัดตลอด

เหรอ โอ้เนาะ มีทางเข้าต่างหาก
แหละคุณผู้ชมก็นอนหลับให้เพียงพอ
ก็แล้วกันไม่นอนมากเกินไม่นอนน้อยเกินเอาพอดี

ชั่วโมงจริงเพียงพอแล้วอย่านอนมากกว่านั้น

ประสิทธิภาพมันจะลดลงมันเสื่อม
เหมือนคนเราก็เหมือนกันนอนให้มันพอดีพอดี

ยังไงก็พอแล้ว นานแล้วนอนมาก เจ็ดชั่วโมงก็นานมากนะ
อตนี่หมายถึงว่าไม่ใช่พระเอกที่เล่นโรบอตใช่ไหม ไม่ใช่พระเอกที่บอกเล่นแข็งเหมือนโร
ไปมองเป็นเรื่องไอ้นั่นเลยทรานส์ฟอร์เมอร์ เดี๋ยวกลับมาเป็นพระเอกไทยนี่แหละ เราก็ไม่รู้ว่าหนูไม่รู้พูดถึงอะไรอะ ไม่ใช่พระเอก Star Wars เมืองไทยนี่แหละ เดี๋ยวกลับมา เอามาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะขอเล่าข่าวนี้หน่อยได้ไหมคะมันเวอร์วังอลังการ

สวมเพชรบลูซาไฟราคา สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะพี่ค่ะ
เม็ดเดียวเนี่ยนะครับโอ้ยคือยิ่งใหญ่อลังการ
เขาเป็นการเปิดตัวห้างเปิดตัวห้างใหม่ที่หัวหิน
เขาเรียกว่าคุณณเดชน์นะคะคุกิมิยะ
ก็ไปกับคุณน้องยายาอุรัสยานี่แหละค่ะ
สวมสร้อยเพชร สามร้อยเจ็ดสิบ กรัตมูลค่ากว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท

งานเปิดตัวร้านเพชรเหรอที่หัวหิน

เปิดตัวไปเมื่อช่วงเย็นวันที่หนึ่งตุลานี้นะคะ

อย่างคุณณเดชน์กับคุณยาย่านี่แหละค่ะ
ควงคู่กันเข้างานแบบเจ้าหญิงเจ้าชายมากเลยนะคะ
น้องยายาก็สวมใส่สร้อยคอสร้อยข้อมือด้วยนะคะ

สร้อยข้อมือเป็นทองคำขาว
พี่๒๕๐ล้านบาทเอง
มีเพียงชิ้นเดียวในโลกด้วยนะคะ

เพื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียว
เพชรก็วิบวับกระแทกตาสุด
แถมกาดก็ต้องควบคุมอย่างแบบ

ด้วยราคาของเพชรที่แบบใส่มาแล้วก็ต้องคุมกันอย่างนิดนึง

ทรงหยดน้ำขนาด ห้าสิบสาม กรัต
สีน้ำเงินเปล่งประกายระยิบระยับราวกับสีของมหาสมุทร

เขาบอกคัดสรรจากเหมืองใกล้ชายฝั่งทะเลของซีลอนประเทศศรีลังกานะคะเป็น
ก็เอามาใส่อยู่ที่คอน้องเขาเนี่ยแหละเป็นไงล่ะ
ก็ที่หัวหินนะก็ก็ไปเที่ยวกัน

เดี๋ยวนี้มันเราอยากพูดเราไม่กล้าพูดเธอพูดแล้วกัน

คือจะเป็นแบบบ้านเหมือนแบบบ้านโบราณ
เป็นบ้านโบราณเป็นบังกะโลเก่าเป็นอะไรอย่างนี้
มันไปแล้วมันรู้สึกว่ามันได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ตอนนี้สองข้างทางอาคารมันสูงจนเรามองไม่เห็นอะไร

แต่ถ้าอยากให้สวยกว่านั้นหน่อยก็เลยไปอีกหน่อยก็ได้

ได้แต่เสียดายแต่เขาทำอะไรไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไร
ให้รอเจริญมาถึงบางสะพานน้อย

ตอนนี้ถ้าถามว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นจะรู้สึกยังไง

ใครอยากจะลงทุนบางสะพานน้อย

ไม่รู้ว่าริมทะเลเลย น้ำทะเลหนุนไหม
มีของพี่ที่บ้านอยู่ พี่หนุ่มเก็บไว้สิเก็บไว้ วันหนึ่งพี่หนุ่มอาจจะอยากไปใช้ชีวิตอยู่ริมทะเลก็ได้ ไม่ได้ไล่หมายถึงว่าแบบ อะไรแบบนี้ อุ้ยรถเมล์ไล่พี่เอาไปอย่างนั้น ต้องไปปลูกกระท่อมอยู่ที่นั่น
โอเคมาเรื่องนี้หลายคนอยากรู้แน่นอนนะครับ
พระเอกโรบอตพลาดท่าแอบซุกลูกเมียคนจับได้

เขาบอกว่าเมาส์กันสนั่นวงการเลยนะครับ
เมื่อพระเอกที่มีลูกมีเมียเนี่ยนะครับแต่ต้องแอบซุกซ่อนไว้
แถมมีเหตุให้ต้องดราม่าไปอีกนะครับ

เล่นละครเรื่องไหนต้องโดนด่าตลอดนะครับ
เพราะไม่เคยคิดที่จะพัฒนาฝีมือตัวเอง

อายุอนามก็ปลาเข้าไปจะสี่สิบแล้ว
ถ้าจะให้ประกบกับนางเอกรุ่นใหม่ก็คงจะยาก

แม้ว่าจะดูเป็นคนเงียบขรึม

ฟาดตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาในวงการด้วยซ้ำ

ก็ยิ่งฟาดหนักได้กับนางเอกตัวแม่อยู่หลายคน

วงการบันเทิงสั่นสะเทือนแบบยิ่งใหญ่แน่นอน
เพราะนางเอกคนนี้เขาภาพลักษณ์ดูดีมาโดยตลอด

นางเอกหมายถึงนางเอก

ด้วยความที่ฟาดแบบไม่บรรยะบัญญัง

ก็ทำให้มีทารกน้อยมาเกิด

ระหว่างพระเอกโรบอตซุกลูกซุกเมีย
เค้นถามให้ตายยังไงก็ไม่ยอมรับ
แถมเมียคนนี้ก็ได้มาแบบไม่ตั้งใจด้วย

ที่พระเอกโรบอตเนี่ยไปได้มาจากการเที่ยวอโคจร
ทุกวันนี้พระเอกโรบอตก็ต้องทำมาหากิน

แต่ที่หนักไปกว่านั้นคือบรรดายาดของพระเอกโรบอตนั้น
ไม่มีใครชอบขี้หน้าเมียซ้อยคนนี้เลย

พระเอกโรบอตไม่ยอมทำเพราะกลัวจะตกเป็นข่าว

ถ้าจู่พระเอกโรบอตไม่ใช่พ่อขึ้นมา
คนซวยจะมาเยือนทั้งแม่ทั้งลูก
ความซวยจะมาเยือนทั้งแม่ทั้งลูกเขาว่าอย่างนั้น
ใคร ใคร เฮ้ย คือใครเนี่ยเดาไม่ออก
แต่แต่เรื่องมันแบบว่า อึ้ง ฟังดีๆนะ
พระเอกโรบอตคนนี้เล่นละครเป็นโรบอต
อายุปลาเข้าไปจะสี่สิบแล้ว ต้องเป็นรุ่นใหญ่

คิดว่าพ่อกับลูกมาเจอกันเคยฟาดนางเอกในวงการ
นางเอกคนนี้เนี่ยภาพลักษณ์ดูดีมาตลอดหลายสิบปีด้วย
คือยังไงใครเนี่ยงงนะเนี่ย

ทำไม ปุจฉา ดารา มันเยอะจัง อะไรแบบนี้ ถ้าพี่ม้ากับมดดำอยู่เขาต้อง เขียนให้เราดูแล้ว

เออพามายูมาขาหายยังคะน้องมายู

แองจี้ทำเนื้อแองจี้ แองจี้ไม่รู้เหรอ รู้หรือเปล่า แองจี้ ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
นอกจากว่าเล่นแข็งแล้วเคยได้นางเอกประกบบ้าง
อายุจะสี่สิบล่าสุดเพื่อนหนูคนนึงเขาอะ
ก็ทำงานอยู่ในแวดวงอย่าบอกนะว่าเพื่อนหนูก็

แต่เพื่อนหนูเห็นผู้ชายคนนี้พาเมียที่หน้าสก๊อยเนี่ย
ไปจดทะเบียนสมรส เอาจดทะเบียนแล้วเหรอ

แล้วยังไม่มีใครรู้เลยเหรอ นี่เรื่องใหญ่นะเนี่ย ไม่มีใครรู้

แสดงว่าเขาก็โอเคสิเขายอมจดทะเบียนแล้วอะ
ก็ต้องจดเพราะว่าก็ลูกอะคะลูกออกมาแล้ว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

แองจี้รถเมย์ไม่ได้อยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้คือใครอยากรู้ว่านางเอกที่ว่าคือใครอะ

พี่เมย์คะ รถเมย์แรงสุดรถเมย์แรงสุด
แต่พระเอกรู้ยังใครพระเอกรู้ยัง รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว พอบอกว่าเป็นอย่างนี้รู้แต่เออ แต่หนูอยากรู้นางเอก
แต่นางเอกที่ว่ากินกันเนี่ยไม่รู้ รู้อันนี้ รู้แต่นางเอก ไง นางเอกที่ว่ารู้ แล้วเอา นางเอก เอานางเอกรู้นะ นี่พระเอกนะ นี่พระเอก
ก็ไม่รู้ใช่ป่ะ ไม่รู้นางเอกไม่ นางเอกเขาเคยเล่นเล่นด้วยกัน ก็เราไม่รู้ว่าใครเขียนให้หน่อย อยากรู้ ใครนางเอกเขาเคยประกบกับรุ่นกับรุ่นน้องรุ่น
น้องก็เกือบได้กับรุ่นน้องด้วย นี่ป่ะ ไม่เอารุ่นน้องเออหนูคิดเหมือน
ไหนไหน คนเดียวกันป่ะ ใช่ป่ะ
หรือพี่หนุ่มก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้ว แต่เขามี แฟนนานแล้วนะคนนี้ไม่ใช่น่าจะเป็น
ไม่ใช่ ตอนนี้เขาก็มีครอบครัวไปแล้วผู้หญิง

ได้ยินว่าเขาก็ มักมักจะมี กินกัน
ก็จะมีปันใจอะไรอย่างนี้เขาอินมาก ใช่ใช่ใช่

อินมาก คล้ายจูเลียโรเบิร์ต
กว่าพี่เหมียวไปโม คุณโม เข้าข่าวของเราอย่าไปสงสัยเขาพอและอันนั้นจบจบจบ อ๋อ เธอนั่นแหละมานำฉันไอ้รถเมย์ไอ้ตัวดีฉันเลยอยากรู้นางเอกเลย

โมกับบี้นะคะก็เปิดตัวว่าเป็นคนรู้ใจ

ไม่รู้ แต่เขาก็ไม่เคยออกปากพูด ก็เขาไม่เห็นปิดอะไรนี่ไง โอเคงั้นพี่พี่เป็นคนเปิด ไม่ไปไม่ไปไปนิวยอร์กทำไม พี่เหมียวก็เจอตอนไปนิวยอร์กไม่ใช่เหรอคะ

ความสัมพันธ์ของนักร้องลูกรักค่ะ

บี้สุกริตวิเศษแก้วกับโมมนชนก
ล่าสุดเมื่อวันเกิดหนุ่มบี้ที่ผ่านมาทั้งคู่ควงคู่กัน
ไปรับประทานอาหารกับพ่อแม่ของฝ่ายชาย

น้องโมก็ไปกินข้าวกับเวียสุกลวัฒน์แต่อันนี้เขาไปกลุ่มใหญ่อยู่นะ
อันนี้ก็ไม่ได้ว่าที่เชียงใหม่ด้วยมีสองเรื่องดังกล่าว
นักข่าวจึงต้องไปถามเพราะว่าเห็นจะช้าอยู่ไม่ได้
ก็เลยถามว่าวันเกิดที่ผ่านมาวันเกิดบี้เนี่ยมีของขวัญพิเศษอะไรให้เขาไหม

แต่ไม่ขอบอกว่าเป็นอะไรขอเก็บไว้รู้เท่านั้นสองคนนะคะ
แล้วก็ไปทานข้าวกันเป็นความลับจริงเหรอ
เพราะว่าบี้บอกว่าไม่ได้ของขวัญเจ้าบี้นี่ก็ร้ายจริงนะ

คือพี่บี้อาจจะลืมเขาก็หยอกกันนะฮะ
เห็นว่ามันน่ารักเหมาะกับเขาก็เป็นของทั่วไปนะคะ

ปกติค่ะเวลาเราเจอผู้ใหญ่ก็แปลกดี

ก่อนหน้านี้เคยเจอคุณแม่บี้ไหมเจอบ้างค่ะนานที

แล้วเกรงไหมไม่ค่ะก็เหมือนกับเจอพ่อแม่เพื่อนทุกคน

แซวว่าความสัมพันธ์ทั้งคู่นั้นดูชัดเจนมากขึ้น
ก็ไม่นะคะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและ
ไหมที่กระแสโจมตีน้อยลงคนรักบี้เยอะไงใช่ไหม

เลือกมองในสิ่งที่ดีแล้วกันให้เป็นแง่บวกกับเรา
แล้วถามถึงทริปเชียงใหม่ที่ทำไมถึงมีเวียไปร่วมทริปด้วย
มีลูกเวียด้วยนะไม่รู้เรื่องค่ะไม่เกี่ยวเลย
เคยเจอพี่เวียตามงานแต่ไม่ได้สนิทอะไรกันนะฮะ
ถ้าเจอก็คุยกันได้เป็นคนแฟนลี่แล้วก็ไปกินข้าวเพราะว่า
พอเขารู้กันก็คือตามกันมากินข้าวคือไปเชียงใหม่แล้วรู้ว่าอยู่
เขาไปกับบี้เนี่ยของจริงนะฮะเขาก็บอกอย่างนี้
ร้อนในเลย ไอ้นี่ก็เมื่อกี้ก็ในสมองบวม เดี๋ยวกินน้ำ

กำลังจะอ้าปากพูดอีกปุ๊บไม่ทันพี่หนุ่มอีกแล้ว
ไม่ใช่แก้วพิรดีแก้วเฟย์ฟางแก้ว
ย้ายค่ายใหม่ค่ายใหม่

เห็นกันชัดเปล่าค่ะการทำปริญญโทค่ะ

น้องแก้วเฟฟางแก้ว

ก็เลยโดดไปรับงานซิตคอมที่ช่องวันหรือค่ายแกมมี่นะครับ

นักร้องนักแสดงสาวแก้วจริยาจากวง
เฟย์ฟางแก้วได้มาร่วมเปิดตัว
รายการและซิตคอมใหม่ของช่องวัน
ซึ่งมีการยืนยันนะครับว่าจะมาร่วมงานทางฝั่งแกรมมี่แน่นอนแล้วนะครับ
หลังปิดฉากหมดสัญญา เก้า ปีจาก อาร์ เอส นะครับ

คุณแก้วก็บอกว่าแก้วเนี่ยยอมรับนะว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับ
ได้ร่วมกับบริษัทต่างช่องต่างนะครับ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในฐานะนักแสดงอิสระนะครับ
ซึ่งแก้วได้เปิดตัวนะครับว่าร่วมแสดงซิตคอมเรื่อง
สูตรรักชุลมุนนะฮะร่วมกับคุณบี้สุกริตนะฮะ
ติช่านะฮะเดอะเฟสเขาชื่อติช่าใช่ไหมติช่า

ทิช่าเดอะเฟสไทยแลนด์นะครับแล้วก็น้องวิววรรณรสนะฮะ
ส่วนทางด้านของช่องวันก็ไม่ได้มีการ ทาบทามเรานะครับ

แต่ก็ต้องดูในอนาคตนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ

แต่ตอนนี้เนี่ยแค่มาลองงานดูก่อนว่าตัวเองนั้นจะแฮปปี้หรือเปล่านะครับ

ใช่เขาหน้าสไตล์นั้น
โดยวันก่อนนะฮะสาวแก้วได้มีการโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น
และถัดมาในวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพร่วมกับนักแสดงนำท่านอื่นนะครับของเรื่อง

ทาด้า พี่หนุ่มคะ ห้ามไม่
ทัน ทาดา ก็ไม่รู้นี่ว่า เขียนมาอย่างนี้ใครจะไปรู้อะ

แอนจี้เธอหัวเราะเยอะพี่หนุ่มมากเกินไปแล้ว
ตบปาก แล้วเป็นหนุ่มเราจะน้อยใจ ตบปาก ทาด้า
เขาโพสต์ไว้ พร้อมแคปชั่นว่าทาด้า สูตรรักชุล ไม่ยอม

ไหนเวลาไหน อ้าวทำไมไม่บอกล่ะคะคุณ

แก้วนะครับปัจจุบันนะฮะอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
เริ่มต้นทำงานในวงการเป็นนักร้องขวัญใจวัยรุ่นค่ายคามิกาเซ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนั้นเธอมีอายุได้ สิบห้า ปีนะครับ
ร่วมกับพี่น้องเฟย์ฟางแก้วนะครับ
ตอนนี้ก็ปิดตัววงไปเรียบร้อยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้เฟย์กับฟางเนี่ยก็พักงานบันเทิงนะครับ
แล้วก็ได้บินไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ
ส่วนคุณแก้วก็เนี่ยแหละฮะข้ามมาเล่นที่ช่องช่อง
เมื่อกี้ท่านผู้ชมที่ส่งไลน์มาแรงมากย้ายไปอยู่กับป้อง

คือคือคุณแก้วเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ได้มีการปรึกษาคุณต้อง

ไม่ใช่เป็นไฮไลท์ให้เรียกผมบอกว่าไฮไลท์
อย่าเรียกผมหงอกไฮไลท์ แสงแสงลง

ก็คือคุณแก้วเขาบอกมีการปรึกษาคุณป้องเหมือนกัน

อนันดาเหรออนันดานี่ให้ดูภาพอนันดานะคะ

ซิกแพคพร้อมภาพบนเตียง

วันดีคืนดีเห็นเล่นห้องหุ่นแก้ผ้ายืน

อันนี้เขาถ่ายแบบเราไม่ค่อยเห็นเขาในลุคอย่างนี้
ไปถ่ายที่โรงแรมในเชียงใหม่แล้วก็ส่งตรงความแซ่บทะลุ

เขาเข้าไปถ่ายในมาตรนักท่องเที่ยวหนุ่มสุดเท่
แล้วเขาก็มีสายตาและท่าทางเซ็กซี่ตามธรรมชาติ
พอถอดเสื้อปุ๊บเห็นรอนซิกแพคปั๊บ

เขาเท่ตรงความเก่งของเขาคือคนนี้เขาเป็นสไตล์การแสดงของอนันดาเนี่ย
มีเสน่ห์ที่แบบไม่ใช่ปกติทั่วไป
เดาทางยากไม่รู้จะเล่นอะไร ฉันรู้สึกอย่างนี้นะ

อยากรู้ว่าตอนนี้คบใครให้ไปแถว นิมมานนะครับ

เลยสะพานควายไปอะ อ๋อ

หมายถึงว่าไม่ได้คบคนที่เป็นข่าว ที่ผลโยธิน
วิลล่าตรงข้ามซอยอารีนะ
อาจจะคนเดียวกันอาจจะคนเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากัน พอพูดปุ๊บ ว่าเลยว่าเลยเอาปิดรายการปิดรายการ
ไม่ไปแล้วนะคะวันนี้ หนูเป็นอะไรรู้ชอบไปเจอดาราที่แบบเขาเป็น

เดี๋ยวต่อไปค่ะเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าชายวัย แปดสิบสี่ หลังจากจังหวัดแพร่เนี่ยตามหารักแท้ แปดสิบ

เดี๋ยวจะมาบอกชื่ออักษรย่อตัวแรก

ส่งต่อหน้าที่ให้พี่มิ้นกับพี่มิ้นนะคะ ครับ